สุดคุณผู้ชมค่ะนักร้องอย่างเดียวไม่ได้เลยนะ

กล้าเรื่องอะไรอะเดี๋ยวมาดูกันหน่อยจ้า
แม่งูเอ๋ย

อันนี้ลำยองหนองหินหาอันนี้งูจริงปะเนี่ย
เอาเธอหุ่นยนต์มั้งน่ะ
ทำไมเขาไม่กลัวเหรอฉันกลัวมากเลยอะ
ฉันยังกลัวเลยเธอจ๋าเอามาพาดคอขนาดนี้แหมคิดว่าผ้าพัน

ทำไมต้องกล้าคุณผู้ชมดูจากคลิปเอานะจ๊ะลูกทุ่งสาวจ้ะ
ลำยองหนองหินห่าวค่ะ
โพสต์เอาไว้ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวคุณผู้ชม

คิดว่าเป็นแม่งูเป็นยังไงต้องกล้าขนาดไหนจ๊ะ

ซึ่งการมาเล่นกับงูของลูกทุ่งสาวเนี่ยไม่ได้มาเล่นนะคะคุณ

เพราะว่าเขามีฉากที่เธอต้องปะทะฝีมือการแสดงกับน้องงูหลาม

ไม่น่าเรียกน้องนะโอ้โหเรียกพี่เบิ้มดีกว่าอย่างนี้

แล้วดูสีหน้าคุณลำยองสิคะคุณค่ะ
บอกเลยว่าใจดีสู้งูสุด

มีการบอกให้เอามาพันคอเลยพันไปเลย
คิดว่าเป็นผ้าพันคอขนเฟอร์ฟู
พันเลยพี่อย่าพันนะเดี๋ยวมันรัดนะ
บอกเลยว่าจินตนาการไม่ไหวจริง
กับลูกทุ่งสาวร่วมค่ายคุณตายอรไทยค่ะคุณผู้ชม
พี่ตายก็มาสายงูเหรอ
นี่ตายอรไทยเสียงหวานนะเหรอ ตายอรไทย

จับให้มันมั่นอย่างนี้เลยนะคะบอกว่า
พี่ตายค่ะพี่ขานั่นงูนะคะไม่ใช่น้องหมาโอ้โหลูกเป็นแมวเลยอะนะคะ
แต่ก็ต้องบอกทุกคนนะว่าทั้งสองสาวเนี่ยที่เธอจับมาเล่นถ่ายรูปด้วยเนี่ย
อยู่ภายใต้การควบคุมของผู้ดูแลมีผู้เชี่ยวชาญเข้ามาคอยดูแลนะคะ
เรื่องความปลอดภัยคือถ้ามีอะไรเนี่ยเขาจับช่วยเหลือได้เลย
ถ้าเป็นเราไปเห็นหลังบ้านเอามาคล้องคออย่างนี้ไม่ได้นะ
เขาไม่มีใครทำนะขวัญ
คืองูหลามเหล่านี้คือเป็นงูที่เขาฝึกมามันไม่ทำอันตรายใดด้วยใช้ใน

พูดแล้วก็ขนลุกเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ